พันตำรวจโทบัญญินตั้งภากร
ในข้อหาร่วมกันฆ่าผู้อื่น
ซึ่งก็คือเสียชูวงนะคะนายชูวงแทร่ตั้ง

วันนี้ค่ะตำรวจกองปราบรามได้ควบคุมตัว
ไปขออำนาจศาลจังหวัดพระขนงฝากขัง
ผลัดแรกแล้วนะคะขณะที่เจ้าตัวยืนยันความบริสุทธิ์นะคะ
บอกว่าไม่ได้เป็นผู้ลงมือฆ่าค่ะ
พนักงานสอบสวนกองบังคับการปราบปรามพร้อมหน่วยปฏิบัติการพิเศษ
คอมโมโดกองปราบรามควบคุมตัวพันตำรวจโทบัญญินตั้งภากร
อดีตรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์
ผู้ต้องหาร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาและไตรตรองไว้ก่อนและข้อหาอื่น
ออกจากห้องควบคุมผู้ต้องหาบริเวณชั้นหนึ่งอาคารกองบังคับการปราบปราม
เพื่อไปขออำนาจศาลจังหวัดพระขนงฝากขังผลัดแรก สิบสอง วัน
ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายนคือวันนี้ไปจนถึง สิบเอ็ด กรกฎาคมนี้นะคะ
ที่รีสอร์ทหรูแห่งหนึ่งที่เขาใหญ่จังหวัดนครราชศรีมาค่ะ
แต่ว่าตำรวจมีหลักฐานออกหมายจับตัวเขาเองในเมื่อวานนี้เองนะคะ
ภายหลังจากที่ครอบครัวนายชูวงทำบุญครบรอบหนึ่งปี
เมื่อวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายนที่ผ่านมา
และแถลงข่าวต่อสื่อมวลชนถึงความล่าช้าในการดำเนินคดี
พร้อมเชื่อว่าเป็นการพยายามทำลายชื่อเสียงมากกว่าค่ะ
นอกจากนี้นะคะพันตำรวจโทบัญญินยังได้ยืนยันว่า
ไม่ได้มีความสัมพันธ์พิเศษกับนางสาวอุรชาวชิรกุณฑล
ซึ่งเป็นหนึ่งในผู้ต้องหาคดีโอนเงินและการเดินทางไปเขาใหญ่ครั้งนี้
เป็นการสังสรรค์ร่วมกับเพื่อนอีกกว่าสิบคนค่ะ
กลับว่า คุณคิดว่าผมเนี่ยซึ่งเป็นเพื่อนกับเขารักกันขนาดเนี้ย
ผมต้องการทำเพื่อหวังผลประโยชน์เงินสองร้อยกว่าล้าน
แต่การที่ผมเนี่ยไปหุ้นส่วน ใส่ชื่อเมียเขาที่ดินที่นครสวรรค์
โครงการเป็นพันล้านเนี่ยเขาเคยพูดให้พวกคุณฟังไหมครับ
ว่าผมใส่ชื่อเขาคนเดียว ถ้าผมถ้าผมต้องการเงินสองร้อยกว่าล้าน
เขาตายไปเนี่ยผมเสียหายเป็นพันล้านเนี่ยผมเสียหายมากกว่าครับ
ขณะที่นางสาววันเพ็ญธนธรรมสิรินะคะพี่สาวของนายชูวงพร้อมภรรยาของนายชูวง
เดินทางมาที่ศาลจังหวัดพระโขนงค่ะเพื่อที่จะยื่นขอคัดค้านการประกันตัวพันตำรวจโทบัญญิน
โดยนางสาววันเพ็ญกล่าวว่าส่วนตัวเชื่อว่าพันตำรวจโทบัญญินไม่ได้ก่อเหตุเพียงคนเดียวค่ะ
เนื่องจากลักษณะการเสียชีวิตและสภาพศพของนายชูวงศ์ไม่พบร่องรอยการต่อสู้
ทั้งนี้มั่นใจในพยานหลักฐานที่จะมอบให้ตำรวจนะคะว่าจะสามารถนำตัวผู้กระทำผิดมาดำเนินคดีได้
ส่วนคดีปลอมแปลงเอกสารการโอนหุ้นอยู่ระหว่างรอให้อัยการมีความเห็นสั่งฟ้องค่ะ